สำหรับสถานการณ์พายุเซินกานะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
หลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบน

อีสานตอนบนคงจะต้องเตรียมรับมือ

ล่าสุดตอนนี้มาดูกันหน่อยนะครับกำลังเคลื่อนตัว

ประเทศเวียดนามนะครับมีการคาดการณ์ว่า
กำลังจะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก
ช้านะครับล่าสุดตอนนี้ความเร็ว

จะพบว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
ลูกนี้มีการเหนียวนำเอากระแสลม

นะครับดังนั้นจึงทำให้กลุ่มฝนนั้นมีการ

บริเวณพื้นที่ที่มีการก่อตัวของพายุลูกนี้อยู่
อย่างที่บอกแล้วครับว่าพายุลูกนี้นั้นมีการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกอย่างช้า
คาดการณ์แบบนี้นะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็จะขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามในช่วงเวลาประมาณ สองสาม ทุ่ม
ซึ่งแน่นอนนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เองก็จะมีบทบาทต่อเมืองไทยของเราด้วย
เพราะว่าเมื่อกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะครับ
ห่อมฝนที่มาพร้อมกับหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยนะครับ
ก็จะเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างด้วย
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องอีกสองวันนะครับ
จะพบว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับกลุ่มฝนใหญ่เนี่ยนะครับอยู่ในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับจุดที่มีการก่อตัวของพายุเซินกา
ถ้าหากคำนวณต่อไปจะพบว่ากลุ่มฝนนั้นจะค่อยมีการแผ่กระจายตัวมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
นอกจากนี้เองมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะแรงขึ้นในระยะนี้
ทำให้พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนกลาง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกฝนก็จะเยอะอย่างต่อเนื่องครับ
คำนวณต่อไปนะครับก็จะพบว่ากลุ่มฝนนั้นมีการแผ่เข้ามาปกคลุมเกือบทุกพื้นที่
ส่วนภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลางฝนยังคงเยอะอย่างต่อเนื่อง

ดังนั้นใครที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างนะครับ
ทั้งบนบกทางอากาศรวมไปถึงในน้ำ
อาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าในระยะนี้
สภาพอากาศค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนี่คือพื้นที่ที่อาจจะต้อง
ระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าคาดการณ์ว่า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นี้
จะมีฝนตกหนักรวมไปถึงลมแรงด้วย
ภาคเหนือประกอบไปด้วยจังหวัดตาก
จังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงราย
ลำพูนพยาวแพร่น่านอุตรดิษฐ
พิศนุโลก เพชรบูรณ์นะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับหลายจังหวัดครับ
น้องคายบึงกาลอุดรธานีขอนแก่นหนองบัวลำพู
ชัยภูมินครราชศรีมาสกลนคร
นครพนมกาลสินมุกดาหารอำนาจเจริญ
ยะโสธรสุรินศรีสะเกดและอุบลราชธานีครับ
ส่วนภาคตะวันออกครับยังคงเป็นจุดเดิมนะครับ
ปราจีนบุรีสะแก้วชนบุรีระยอง

ต้องตระเตรียมวางแผนการใช้ชีวิตหน่อยนะครับ
ไปถึงระวังภัยทางธรรมชาติอื่นที่จะตามมาด้วย
มาดูพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของกระแสลมนะครับ

อิทธิพลของพายุนั้นมีการดูดเอากระแสลม

ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
จุดที่อยู่ใกล้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ต้องระวังเรื่องของลมแรงด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้

สภาพอากาศในเมืองใหญ่ทั่วโลกเป็นอย่างไรกันบ้าง

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ

สวัสดีครับ